พูดถึงคนในวงการบันเทิงคุณคะ
มีหลายคนเหมือนกันมีหลายคู่เหมือนกันที่หน้าตาละไม้คล้ายกัน
ถ้าอย่างคุณเชอรี่เนี่ยคุณว่าคุณหน้าตาละไม้คล้ายใคร?
ไม่อยากพูดเลยเพราะพูดไปแล้วแบบดาราร้องไห้แน่

สำหรับคู่ล่าสุดค่ะที่บอกว่าหน้าตาไปละไม้คล้ายกันถึงขนาดเอารูปนั้นมาเทียบเทียบกันเลยนะคะ
ก็คือคุณพุทธพุทธิชัยแล้วก็คุณเบลล่ารานี

สำหรับใบหน้าของดีเจหนุ่มสุดฮอตพุทธพุทธิชัย
และนางเอกสาวเบลล่ารานีที่หลายคนมองว่าละไม้คล้ายกันอย่างกับฟ้าแฝด
ซึ่งก็ไม่พ้นหนุ่มพุธที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าไปอัพอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่า
เนื่องจากพักหลังมานี้ใบหน้าดูเป๊ะขึ้น
ทั้งตาหูจมูกปากจนคล้ายกับโครงหน้าของผู้หญิงไปซะแล้ว
หนุ่มพุธยืนยันผ่านสื่อด้วยตัวเองมาเลย
ว่าที่ผ่านมาเคยทำศัลยกรรมตาสองชั้นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ส่วนอื่นของใบหน้าไม่เคยพึ่งมีดหมอเลยแม้แต่นิดเดียว
และที่เห็นว่าโครงหน้าเปลี่ยนไปอาจจะเป็นเพราะอยู่ในช่วงที่ร่างกายอ้วนขึ้นและผอมลง
รวมถึงการแต่งหน้าออกงานที่เป็นสไตล์เกาหลีต่างจากเดิม
ซึ่งหากถามความคิดเห็นของเจ้าตัวว่าใบหน้าคล้ายสาวเบลล่าหรือไม่
หนุ่มพุฒตอบแบบขำๆว่ามองยังไงก็ไม่เหมือนค่ะ เห็นเหมือนกันครับที่เอ่อเอาหน้าผมไปแล้วก็บอกว่าเหมือนเบลล่ามากเหมือนเหมือนนะพี่ ครับไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นอะไรเงี้ย เออหวานหน้าตาหวานเท่าไหม
อาจจะด้วยเราหน้าหวานอะไรเงี้ยครับหรือถ้าเกิดว่าเอาผมไปใส่วิกติดขนตาแล้วทาลิปสติกสีแดงก็อาจจะ อาจจะ ใช่ก็ได้มั้งครับไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมปกติเพียงแต่ว่าคือการแต่งหน้ามันอาจจะเปลี่ยนไป
แล้วก็การทำผมด้วยเออมันก็เลยทำให้หน้าเราเปลี่ยนครับ
บางทีผอมลงก็บอกว่าผมไปทำอะไรมาเพิ่ม
หรือบางทีอ้วนขึ้นนี่ต้องไปฉีดอะไรมาแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมัน
คือจริงแล้วมันก็มีช่วงเวลาที่เราผอมมาก
มีช่วงเวลาที่เรากินเยอะแล้วก็เกลืออาจจะเยอะเกินไปอะไรเงี้ย
หน้าก็อาจจะบวมบ้างแต่ก็ยังคงยืนยันคำเดิมครับว่า
เราทำแค่ตาอย่างเดียว บอกชัดตรงนี้จมงจมูกแก้มเกิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้มีไปไปเหลาคางไปตัดคางหรืออะไรแน่นอนครับผมมาพิสูจน์กันได้
พอโพลแบบนี้ออกมาแล้วทั้งของเนี่ยหน้าตาคล้ายละไม้คล้ายกันนะคะ
มีความคิดเห็นแตกต่างออกไปบางคนก็บอกว่าหน้าคล้าย
บางคนก็บอกว่าไม่เห็นจะเหมือนกันสักหน่อยเลยนะคะคุณ

นี่ไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือแพทย์นะแต่หมายถึงว่าเออเจมส์จิกับเบลล่าเขาสนิทกันไง
แหมพูดมาสักขนาดนี้ไม่รู้เลยนะคุณเชอรี่เป็นคนดี